โหวตครั้งที่สองวันไหนอะ ตกลงสิบเก้าไหมวันนี้อาจารย์วันนอร์ครับ
ในวันมุธมัธนอมธานะครับประธานรัฐสภานัดวิปสามฝ่ายมาคุยกันสิ
มาคุยกันกำหนดกรอบระยะเวลากันนะครับต้นสัปดาห์ต้นสัปดาห์ที่จะมาคุยกัน
คาดว่าจะยังคงเป็น สิบเก้า กรกฎาคมครับคุณผู้ชมครับในวันมุฮัมมัดนอมัทานะครับประธานรัฐสภา
เปิดเผยถึงกรอบเวลาในการเลือกนายกรัฐมนตรีครั้งที่สองตามที่ได้กำหนดไว้ สิบเก้า กรกฎาคมนี้นะครับ
คือต้นสัปดาห์เดี๋ยวจะมาวิปสามฝ่ายมามาคุยกันนะครับเพื่อพิจารณาในรายละเอียด
ทั้งนี้หากวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมยังไม่ได้ข้อสรุปว่าจะสามารถเลือกนายกรัฐมนตรีได้
ก็ยังไม่มีการพูดคุยว่าจะนัดต่อ ยี่สิบ เลยหรือเปล่านะครับคุณผู้ชมฮะล่าสุดเป็นแบบนี้นะ
ถ้ายังไม่ได้ยังไม่รู้ว่าจะนัดยี่สิบเลยหรือเปล่าอย่างไรก็ตามนะครับ
ยังไม่ได้กำหนดกรอบเวลาเลือกนายกในรอบที่สามนะครับเพราะว่าก็ยังยังมีการมองว่าไม่แน่หรอก
มันอาจจะจบตั้งแต่ สิบเก้า กรกฎาคมก็ได้ครับคุณผู้ชมครับ
และจากการอภิปรายของทั้งสสสวเมื่อวานนี้ในสภาเนี่ยนะคะก็ปรากฏว่าทำให้คุณปิยบุตร
ได้เปิดอภิปรายนอกสภานะคะโดยบอกว่าสมาชิกสภานั้นยกเหตุผลคือมาตราหนึ่งร้อยสิบสองมาอภิปราย
อันนั้นเป็นเพียงข้ออ้างที่จะไม่โหวตนายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีเท่านั้นนะคะ
ถึงการประชุมร่วมรัฐสภาเมื่อวาน
หลังจากที่นายพิธาหัวหน้าพักก้าวไกล

ไม่ได้รับเสียงเกินกึ่งหนึ่งของรัฐสภา
โดยเฉพาะกรณีของนายชาดาไทเศษสสพักภูมิใจไทย

นายสมชายแสวงการนายคำนวณสิทธิสมาน
ที่ยกเหตุผลการแก้ไขมาตรา ร้อยสิบ
หนึ่งในนโยบายหาเสียงของก้าวไกลมาอภิปราย

สส หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คนของพรรคก้าวไกล

ไม่ได้อยู่ที่รัฐบาลก้าวไกลหรือนายพิธา

แต่ว่าอยู่ที่สสและสว.
ก้ไข กฎหมาย ใดๆ นะครับแต่ เพราะว่าถ้าไม่พอใจใน การเสนอกฎหมาย
โหวตให้ตกไปตามกระบวนการนิติบัญญัติได้
ดังนั้นหากสมาชิกรัฐสภา
จะไม่ชอบนายพิธาและพักก้าวไกล
ไม่อยากให้เป็นนายกรัฐมนตรีหรือรัฐบาล

มาอ้างไม่โหวตเพื่อรักษาสถาบัน

เป็นนายกรัฐมนตรี ไม่อยากให้พรรคก้าวไกลเป็นรัฐบาล เป็นสิทธิ์ของท่านนะฮะท่านมีอำนาจในมือ ท่านจะอ้างอะไรให้อยากจะให้ท่านอ้างเหตุผลอื่น ท่านอ้างเหตุผลอื่นไปเลย ไม่ชอบพรรคมันพรรคมัน
ดีไม่เห็นด้วยชอบประยุทธ์มากกว่าชอบประวิทย์มากกว่า
ท่านจะอ้างเหตุผลต่างนานาท่านอ้างไปเลย
แต่ท่านอย่าเอาประเด็นสถาบันพระมหากษัตริย์มาอ้าง
คุณผู้ชมครับขณะที่เรื่องของการปิดสวิตช์สวมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง คุณเศรษฐา
บอกโอ้โห ยากนะเพื่อไทยเนี่ยเคยทำมาแล้วนะครับ

การที่จะมีคนเสนอชื่อพลเอกประวิทย์เนี่ยชิงนายกเนี่ย

นายเศรษฐาทวีสินนะครับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีภักดิ์เพื่อไทย
ท่านเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศนะครับจะเห็นว่าที่ประชุมร่วม
รัฐสภามีมติไม่เห็นชอบนายพิธาเป็นนายกรอบแรก
ท่านบอกเหนื่อยเหนื่อยใจและเหนื่อยแทนคนไทย

จะมีการเปลี่ยนชื่อนายกรัฐมนตรีไหม
คือคุณเศรษฐาบอกว่าวันนี้จะมีการประชุมร่วมกัน
หากจะมีการนำเสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
จากเพื่อไทยขึ้นมาประกบนะครับท่านว่ายังไง
คุณเศรษฐาบอกว่าเรื่องนี้ยังไม่ได้คุยกับใครเลยจริง
จะกลับจากต่างประเทศมานะครับ
คุณเศรษฐาย้ำมาส่วนตัวนะครับยังคงสนับสนุนนายพิธาครับ
แต่ผมก็ยืนยันนะครับว่าจริงๆเราสนับสนุนคุณพิธา
เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับก็ขอบคุณทุกเสียง สามร้อยยี่สิบกว่าเสียงนะครับก็เดี๋ยวขอฟังอีกทีนึงแล้วกันว่าในพรรคคิดว่า
ยังไง แล้วก็แนวทางในการที่จะไปเจรจาร่วมกันกับแปดพรรคจะเป็นอย่างไร ส่วนประเด็นนะครับการขอแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ปิดสวิตช์สวนี่แหละฮะคุณเศรษฐาบอกมันก็สุดทางแล้วล่ะคงเป็นเรื่อง
ยากลำบากมากจริงครับ
ส่วนกระแสข่าวที่จะเสนอชื่อพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคพลังประชารัฐเนี่ยนะครับ
มาสู้มาแข่งกับคุณพิธาเนี่ยคุณเศรษฐาบอกว่ายากเหมือนกันมั้ง
เพราะว่าพลังประชารัฐมีสอสอแค่สี่สิบกว่าเสียงครับ
บอกชื่อเจ้าหน้าที่มาได้